เอาล่ะคุณผู้ชมไปดูที่กาลสินกันหน่อยนะคะ
มีผู้หญิงอายุ สามสิบห้า ปีเขาบอกว่า
ฉันอยากตายฉันอยากตายน้อยใจแฟนค่ะ
ปีนขึ้นไปบนป้ายหมู่บ้านนะคะ
ขู่บอกว่าเดี๋ยวจะกระโดดลงมาคุณผู้ชม

นั่นไงป้ายเหล็กนั่นน่ะ

ความสูงสักประมาณกี่เมตรได้หกเมตรได้สักประมาณนี้นะคะ

พยายามที่จะเข้าไปเกลี้ยกล่อม เธอลงมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ตำรวจภูทรยางตลาดจังหวัดกาลสินได้รับแจ้ง
บอกว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งปีนขึ้นไปบนเสาเหล็กของป้ายหมู่บ้าน
บ้านดอนยานางตำบลดอนสมบูรณ์อำเภอยางตลาด
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านำรถกระเช้าเข้ามาช่วยเหลือ
ซึ่งจุดเกิดเหตุลักษณะคือเป็นเสาเหล็กป้ายของหมู่บ้านนะคะ

พอไปถึงไปพบผู้หญิงสวมเสื้อสีแดงกางเกงขาสั้น
นั่งอยู่บนเสาไฟแบบนี้นะคะ
บนเสาแบบนี้ไม่ใช่เสาไฟนะเสาป้ายหมู่บ้าน
ทราบชื่อต่อมาก็คือนางสาวนัชพรภูสี่เหลี่ยมอายุ สามสิบห้า ปี
จากนั้นตำรวจพร้อมกับญาติญาติก็พยายามที่จะเข้ามานะคะ
ช่วยกันเจรจาเกลี้ยกล่อมเพื่อให้เธอลงมา
ตอนแรกเธอบอกว่าเธอไม่ยอมลงมานะ
ขู่บอกว่าเดี๋ยวจะกระโดดลงมาฆ่าตัวตาย
แต่หลังจากที่ใช้เวลาราวสักสามสิบนาทีนะคะ

ผู้หญิงคนดังกล่าวก็เลยยอมลงมาจากเสาได้อย่างปลอดภัย
ทำให้ญาติแล้วก็ชาวบ้านก็เนี่ยคุณผู้ชม
ลงมาแล้วนะค่อยไต่ลงมาขึ้นไปเองแล้วก็ลงมาเองแบบนี้ค่ะ
ทุกคนที่มุงดูเหตุการณ์เนี่ยพอลงมาได้อย่างปลอดภัยก็รู้สึกโล่ง
โล่งอกนะคะพอลงมาเสร็จปุ๊บ
สามีเอ่ยญาติญาติเอ่ยก็มารับตัวเธอกลับบ้าน
กลับไปปรับทัศนคติหรือเปล่าไม่แน่ใจ
แต่ที่รู้ต้องระงับสติอารมณ์นะคะ
พร้อมกับไปปรับความเข้าใจกันนะกับสามี
บอกว่าไม่อยากให้เกิดปัญหาซ้ำแบบนี้อีกค่ะ
จากการสอบถามญาติของผู้หญิงคนหนึ่ง
เบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้หญิงคนที่เสื้อแดงคนนี้นะคะบอกว่าได้ทะเลาะกับสามี

คือช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยเธอยังนั่งทานข้าวกับสามีอยู่เลยนะคะ
พอช่วงสายเนี่ยมีคนมาแจ้งบอกว่า
พบผู้หญิงคนดังกล่าวปีนขึ้นไปบนป้ายของหมู่บ้าน
ก็เลยรีบเดินทางเข้ามาแล้วก็มาดูพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมแบบนี้นะคะ
ตำรวจสพยางตลาดบอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
สอบปากคำครอบครัวแล้วก็ญาติพี่น้องคาดว่า
สาเหตุเกิดจากปัญหาภายในครอบครัวนั่นแหละค่ะ
ก็เลยทำให้หญิงคนดังกล่าวเกิดอาการเครียด
น้อยใจสามีก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้
หวังประชดประชันฆ่าตัวตาย
แต่ว่าสุดท้ายก็ลงมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
น้อยใจเนี่ยก็ทำวิธีอื่นเถอะ
เพราะว่าก็เดี๋ยวเดือดร้อนคนอื่นด้วยนะ ค่ะ
สรุปกลับบ้านไปด้วยกันนะคะซ้อนท้ายแว้นกลับบ้านไปเลยนะคะ